ความเคลื่อนไหวของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ที่ได้จัดการประชุมสภากรรมการประจำเดือนมีนาคมนะครับ
เสนอระเบียบการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกัน
ซึ่งพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
เพื่อให้ชาติสมาชิกทุกประเทศยึดถือเป็นแนวทางเดียวกัน
ประเด็นหลักก็คือเรื่องของการดำรงตำแหน่งนายกเนี่ยนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดำรงตำแหน่งได้นะครับก็คือสองวาระนะครับ
ตอนนี้เนี่ยสามารถดำรงตำแหน่งได้ สาม วาระคือ สิบสอง ปีนะครับ หนึ่ง วาระก็ สี่ ปี
แล้วก็ไม่สามารถเป็นต่อได้อีกนะครับ
ก็เลือกตั้งในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็จะหมดวาระในปี สองพัน
จะลงชิงเก้าอี้นายกสมัยที่สามก็ยังสามารถทำได้
เพราะว่าจะอายุครบ เจ็ดสิบ ปีในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ